เหตุการณ์นี้นะคะน่ากลัวมากค่ะเพราะว่าอยู่ดีเนี่ยมีหญิงสาวคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นหญิงสาวชาวต่างชาติตกลงมาจากชั้นเจ็ดของคอนโดมิเนียมหรูที่พัทยา
แล้วเธอตกลงมาได้ยังไงที่สำคัญตำรวจมาถึงมองขึ้นไป ครับ
เจอผู้ชายคนนึงท่าทางอาการคุ้มคลั่งแล้วลักษณะเหมือนโบกมือลงมาให้ข้างล่างด้วยซ้ำ

ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะส่วนหญิงสาวที่ตกลงมา
เสียชีวิตทันทีนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่คอนโดแห่งหนึ่งนะคะ
ที่ตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
ตำรวจสพนาจมเทียนเนี่ยไปถึงที่เกิดเหตุชั้นล่างของคอนโดค่ะ
เจอศพของหญิงชาวรัสเซียอายุ สามสิบสอง ปี ซึ่งตกลงมาจากชั้น เจ็ด ของคอนโดแห่งนี้
สภาพคว่ำหน้านอนจมกองเลือดใส่เสื้อยืดสีเขียวเสื้อยีนแขนยาวคุมทับ
แล้วท่อนล่างเนี่ยเปลือยเปล่าหมดเลยนะคะจุดที่พบศพเนี่ย
พอแงนมองขึ้นไปปุ๊บจะเห็นเลยว่าตรงกับหน้าต่างห้องนอนของคนตาย
ซึ่งตรงบริเวณนั้นหน้าต่างเปิดผ้าม่านแล้วก็บานหน้าต่างเปิดทิ้งเอาไว้ด้วย
ตรงระเบียงห้องหันไปแล้วไปเจอกับผู้ชายอายุสามสิบปี
เป็นชาวรัสเซียเหมือนกันแฟนหนุ่มของคนตายคุณรู้ไหมเขายืนถือแก้วคุณดูค่ะ
นี่ไง ท่าทางยิ้มสบายใจกรุ้มกลิ่มอ่าทักทาย ชูสองนิ้ว
ใช่ค่ะแล้วก็ถือเครื่องดื่มก็คงจะเป็นเนี่ยเครื่องดื่มแอลกอฮอลแล้วค่ะ
เหล้าหรือเบียร์ คุณเหมือนเขาร้องไห้ด้วยหรือเปล่านั่นน่ะ
น้ำมูกน้ำตาไหลอะ ไม่รู้ค่ะแต่ว่าอยู่ในลักษณะอาการมึนเมาแน่นอน
ชูสองนิ้วให้กับคนที่อยู่ข้างล่างแล้วหลังจากนั้นแค่แป๊บเดียว
เขาเกิดอาการคลุมคลั่งนะคะคุณคิงโวยวายไม่ยอมให้ตำรวจเนี่ยควบคุมตัวไป
แล้วเจ้าหน้าที่ถึงขั้นต้องใช้กำลังเสริมแล้วใช้ตำรวจถึงแปดนายในการล็อกตัวเขาเอาไว้
เพราะเขาขัดขืนแต่สังเกตตรงบริเวณหน้าด้านขวามือของเขาเห็นไหมคะ
มีลักษณะเป็นรอยช้ำอยู่ตรงบริเวณขมับนิดหนึ่งนี่คือจังหวะที่เขาพยายามขัดขืน
ตอนแรกไม่ขัดขืนนะตอนหลังพอจะเชิญตัวไปโรงพักขัดขืนต้องใช้กำลังตำรวจแปดนายทั้งหมดค่ะ
สุดท้ายจับเขาได้นะคะแล้วก็คุมตัวขึ้นรถสายตรวจ
แต่เขามีลักษณะการแกล้งช็อกหมดสติใช้เวลากว่า ยี่สิบ นาทีเลยทีเดียวค่ะ
ฮะ อะไร
เ

ทีนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะคือพอจับเขาไปได้แบบนี้
เมื่อมีคนเสียชีวิตก็ต้องไปดูกันหน่อยว่ายังไง
ตำรวจเนี่ยนำตัวไปสอบสวนนะคะไปดูด้วยตรงบริเวณห้องพักที่เกิดเหตุ
ตรงนั้นอย่างที่บอกค่ะว่าน่าจะเป็นตรงบริเวณห้องนอนที่ทางด้านของคนตายตกลงมา

มีการสอบสวนตัวแฟนหนุ่มของคนตายเพิ่มเติม

แต่เจ้าตัวปฏิเสธว่าไม่ได้ทำแฟนสาวตกลงมา
แต่แฟนสาวของเขาต่างหากที่พลาดท่าพลัดตกลงมาเอง
อย่างไรก็ตามตอนนี้ต้องรอผลชนสูตรจากกองพิสูจน์หลักฐานก่อนนะคะ
ว่าสาเหตุการตายที่แท้จริงจากการตกตึกครั้งนี้คืออะไรกันแน่
แต่ต้องมีการเค้นสอบอย่างหนักแน่นอนค่ะ

เพิ่งจะผ่านพ้นวันแม่มานะครับแค่วันเดียวจริงแล้ว